เมื่อกี้เหรอครับเราก็นั่งรถมาด้วยกันครับ ครับ อ๋อ
หมดนี้เลย หมดนี้เลยครับ ใช่ ค่ะ ความพร้อมของเราณตอนนี้นะวันนี้
เป็นยังไงบ้างคะ อันนี้ลงส่ง สามสิบสาม เขตเลยไหมคะ?
เชื่อว่าคงลงครบ สามสิบสาม เขตนะครับ
แล้วก็ผมก็เชื่อว่าคงไม่มีพักไหนที่บอกว่าไม่พร้อม
เช่นเดียวกันชาติพัฒนากล้าวันนี้เราพร้อมเต็มที่นะครับ
แล้วก็ พร้อมสำหรับผู้สมัครเราในต่างจังหวัดด้วยนะครับ
ทุกจังหวัดวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับ

แล้วจุดแข็งหรือว่านโยบายที่ชาติพัฒนากล้า
แล้วก็คุณกรจะใช้ชูเพื่อชนะใจคนกรุงเทพคืออะไรฮะ?
คือเรามองว่าสิ่งที่คนกรุงเทพแล้วก็ประชาชนคนไทยทั่วประเทศ

ก็คือใครที่จะมาแก้ปัญหาเรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจนะครับ
ใครที่มาสร้างโอกาสการทำมาหากินให้กับเขา
เพราะว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมา
ผมคิดว่านี่เป็นเป็นเรื่องที่เขาเดือดร้อนหนักหนาสาหัสมาก

เพราะฉะนั้นก็ขอให้มั่นใจในทีมชาติพัฒนากล้านะครับ

ก็จะเห็นว่ามันตอบโจทย์ชัดเจนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นทุนพลังงานราคาน้ำมัน

เรื่องของค่าไฟนะครับที่สู้จนถึงทุกวันนี้

ซึ่งเรามองว่าจะแก้ปัญหาเนี่ย
คือลดแลกแจกแถมแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไม่พอ

เพราะฉะนั้นเราจะได้ยินคำว่ารื้อบ่อยมากนะครับ
ทีมชาติพัฒนากล้ารื้อโครงสร้างพลังงาน

เพื่อให้ประชาชนมีโอกาสได้กู้ยืม
ตราดอกเบี้ยที่เป็นธรรมกับเขา นะครับ ครับ
คุณกรครับ เรื่องของพรรคการเมืองอื่น
เขาอาจจะมีสกมีฐานเสียงในพื้นที่
จะทำให้ชาติพัฒนากล้าเป็นที่รู้จักในกรุงเทพมหานครได้ยังไงฮะ
คือผมคิดว่าจุดเริ่มต้นเลย
ต้องยอมรับว่าเราเสียเปรียบตรงที่คนอาจจะไม่คุ้นชื่อพรรคเรา
แต่เราเดินหน้าพบปากกับพี่น้องประชาชน

มานานหลายเดือนณวันนี้เนี่ยเราลงพื้นที่
เราพบแล้วว่าประเด็นตรงนี้เนี่ยไม่เป็นจุดอ่อนละ
คนเข้าใจเราแล้วรู้ด้วยนะครับว่าเรามา
เพื่อแก้ปัญหาปากท้องเรามาเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
บางทีเราเดินอยู่เนี่ยเขาจะบอกชาวพนาก้ามาแล้ว
หรือนี่ไงพักที่จะมาลดภาษีให้กับเรา
คือเราจะได้รับเสียงสะท้อน

มันก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาเริ่มเข้าใจเราแล้ว
เริ่มรู้จักแล้วแล้วจากนี้อีก สี่สิบ วัน
ก็คือการเปลี่ยนความเข้าใจความรู้จักให้เป็นคะแนน

ความต่างของเรานิดนึงอาจจะเป็นที่ว่า

ผู้สมัครหน้าใหม่ นะแต่ผมเนี่ย ครับ
มองว่านี่คือจุดแข็งนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ประชาชนต้องการประชาชนต้องการความเปลี่ยนแปลง
เมืองเราเห็นการเมืองดีขึ้น แล้วความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความคิดเดิมๆไม่ได้นะครับ

แต่ว่าเอาว่าถ้าต้องการที่จะเห็น

เราต้องพึ่งความคิดใหม่ๆและคนใหม่ๆด้วย ครับ

สวัสดีครับ ขอให้โชคดีตอนไปจับหมายเลขก่อน
ขอให้ได้ตามที่มุ่งหวังกัน